ของนักเรียนนักเลงไม่หมดไปสักที
มันเป็นค่านิยมที่ทำกันตลอดมาแหละ

รุมเลย รุมกระทืบแบบนี้ครับ
คนชนคนร่มเกล้าครับ
ไม่รู้มันเท่ตรงไหนนะฮะไปทำแบบนี้เนี่ยนะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงแล้วเนอะร่มเก้าครับชุมชนร่มเก้านะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนร่มเก้าลาดกระบังก็กลุ่มวัยรุ่นที่มาเยอะกว่า
ก็เป็นนักเรียนอาชีวะเข้ามากันสิบกว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ตามกันมา
สองสามคันนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยเขาตามอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่มากันสองคันและอีกกลุ่มนึงมากันแค่สามคน
สิบกว่าคนกับสามคนสุดท้ายเนี่ยตะโกนถามเฮ้ยเอ็มเรียนที่ไหนอะ
เขายังไม่ทันตอบลงไปรุมทำร้ายเขากระทืบเขานะฮะ
ทีมข่าวก็ไปเจอกันกับวัยมรุ่นที่โดนทำร้ายชื่อว่าน้องอ๊อฟ
อายุสิบหกปีเป็นเยาวชน บอกว่าวันนั้นน่ะก็เจอคู่อริเนี่ย
สิบกว่าคนรุมทำร้ายขี่รถตามผมมามาถึงจุดเกิดเหตุ
ตะโกนถามเฉยว่าเฮ้ยเองเรียนที่ไหนก็ตะโกน
ผมก็ตะโกนตอบกลับไปว่าผมไม่ได้เรียนพี่ผมทำงานแล้ว
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ฟังครับไหนขอดูหัวเข็มขัดหน่อย
อยู่สถาบันไหนนะฮะพยายามจะทำร้ายขอดูหัวเข็มขัด
ว่าเป็นสถาบันอาชีวะสถาบันคู่อริหรือเปล่านะฮะ
แล้ววันนั้นเขาก็ไม่ได้ใส่เข็มขัดอะไรไปนะฮะ
แต่ก็ยังถูกทำร้ายแบบนี้เขาจะสู้แต่มีคนหนึ่งในกลุ่มนั้น
ชักปืนออกมา ก็เลยไม่สู้ดีกว่าถ้าสู้ไปตายแน่
อาจจะโดนยิงตายตรงนั้นก็เลยไม่สู้อะปล่อยให้เขาทำไปนะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งเขาและเพื่อนที่บาดเจ็บก็ฟกช้ำ
แล้วก็ไปแจ้งความเรียบร้อยขอให้ตำรวจติดตามกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนี้ดำเนินคดีให้ได้แล้วก็ขอบคุณคลิปนี้ที่มี